ที่เขาได้ปล่อยเพลงน้ำตาที่หายไป

ถ้าใครฟังแล้วรับรองต้องอินมากเลยค่ะ
ไป วันนี้ฉันเองที่ต้องเจ็บที่สุดตอนนี้ โอ้ฉันขอได้ไหม ไหมได้ไหมเธอวันนี้ฉันพอแล้วทุกอย่างให้มันจบไปปล่อยฉันได้เปลี่ยนไปรักใคร ใหม่ เธอ เท่าไร ยัง คงปล่อยเพลงช้ากินใจมาเสิร์ฟให้คนที่อยู่ในโหมดอารมณ์เศร้าฟังอย่างต่อเนื่องค่ะ
ที่ตอนนี้นะคะเหลือเพียงแค่สามหนุ่ม
แอร์พงศกรจ๊ะอาทิตย์ตาสุภโชคค่ะ
โดยล่าสุดนะคะพวกเขาเดินทางมาโชว์ซิงเกิลใหม่กันถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวีเลยค่ะ
กับเพลงช้าที่เรียกน้ำตาแฟนอีกครั้งอย่างน้ำตาที่หายไปค่ะ
ขออภัยค่ะอย่างเพลงน้ำตาที่หาย
ซึ่งเนื้อหาค่ะมีเขาโครงมาจากชีวิตจริงของมือกีต้า
โดยจะพูดถึงความรู้สึกของคนที่เคยเจ็บปวดกับความรักนะคะ

งานนี้ทั้งสามหนุ่มเผยว่าต่างทุ่มเทให้กับผลงานเพลงทุกเพลง
เพื่อให้แฟนได้รับฟังบทเพลงดี
ก่อนจะฝากซิงเกิลแล้วก็มิวสิกวิดีโอเพลงนี้ให้คอเพลงได้ติดตามค่ะ
แง้มว่าอีกไม่นานนะคะจะมีคอนเสิร์ตของวงที่สมาชิกจะครบ ห้า คนด้วยล่ะค่ะ
ก็เป็นซิงเกิลที่สามจากอัลบั้มที่

ไม่ใช่เรื่องของใจอย่างเดียวครับมันเป็นเรื่องของทุกคนครับที่เคยเกิดขึ้นครับ
เป็นความผิดหวังซ้ำครับเป็นการรอคอยอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับผม
ถ้าวันหนึ่งพอวันหนึ่งมันมันเจ็บมากๆเข้ามันก็ต้องจบอะครับ
จบครั้งเดียวดีกว่าเจ็บแล้วไม่จบอะครับประมาณนั้น
พวกเราเราก็ชอบทุกงานอยู่แล้วครับที่เราทำออกมา
แต่ว่ามันจะไปใครจะมาโดนใจเพลงเรามากนี้เราก็พูดยากเหมือนกัน
แฟนๆเพื่อนๆพี่น้องที่เคยฟังนะครับเอาตรงนี้เป็นสื่อกลางเป็นความรู้สึก
แทนความรู้สึกความเจ็บช้ำการรอคอยที่ไม่มีที่สิ้นสุด
ครั้งสุดท้ายที่มี ห้า คนเร็วๆนี้นะครับ
ก็ต้องรอลุ้นยนโฉมหน้าสมาชิกคนต่อไปนะคะ